หลังจากที่ได้มีการติดประกาศคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคศฉบับที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อย
ให้เจ้าของรีสอร์ททั้ง สิบเก้า แห่ง
ลื้อถอนออกจากพื้นที่ป่าภูทับเบิกอำเภอลมเก่า

กลุ่มเจ้าของรีสอร์ทตอนนี้ยังคงทำใจไม่ได้
และขอยืดเวลาให้พ้นในช่วงเทศกาลท่องเที่ยว

ติดตามเรื่องนี้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
บอกเราอย่างนี้นะเราก็มองดูก็เห็นหลายเจ้าอยู่ทำก็ทำ เข้าสู่วันที่สี่แล้วของการติดประกาศคำสั่ง
มาตรา สี่สิบสี่ ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

เลขที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ให้เจ้าของรีสอร์ททั้ง สิบเก้า แห่งที่ปลูกสร้างในพื้นที่
ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือถอนภายใน สามสิบ วัน
การออกคำสั่งครั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาการครอบครอง
และใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกให้กลับคืนสภาพเดิมหรือใกล้เคียง
แต่จากการสำรวจรีสอร์ททั้ง สิบเก้า แห่ง ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
และไม่มีท่าทีว่าจะลื้อถอนตามคำสั่ง
เจ้าของรีสอร์ทไร่ตายายหนึ่งในสิบเก้าแห่งที่ต้องลื้อถอนรู้สึกเสียใจ
และไม่อยากให้รื้อถอนเพราะลงทุนสร้างรีสอร์ทแห่งนี้
มาด้วยน้ำพักน้ำแรงและเปิดให้บริการมานานกว่าห้าปีแล้ว
หากรื้อถอนจะไม่มีที่ทำกินขาดรายได้ไปชำระหนี้สินที่ยังคงติดค้าง กระทบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเราไม่มีอะไรเลยอาชีพของเราก็มีตรงนี้แหละแต่ก่อนก็ทำไร่มา พอเอาไร่มาทำเป็นรีสอร์ทแล้วเราก็ไม่มีที่ดินแล้วเฮีย ถ้ามารื้อตรงนี้ถ้าจะให้เรากลับทำไร่อีกก็คงทำไม่ได้ละ ทำถ้าไม่มาส่งเสริมไม่มาอะไรนี่ตาก็ไม่ได้มีความทุกข์ขนาดนี้นี่
ว่าตานี้โดนคดีนี่โอ้โหนอนไม่หลับเป็นหลายเดือนหลายนั่นเลยแหละทั้งที่เราไม่ไม่มีความคิดที่อยากจะทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย
แต่มันก็มา ก็เห็นเขาทำมาเนอะลุงก็ทำตามเขาไม่ใช่ว่าลุงทำคนแรก
เช่นเดียวกับเจ้าของรีสอร์ทลายนี้ก็ยินดีจะปฏิบัติตามคำสั่ง
แต่อยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาชี้แจงเรื่องการลื้อถอนให้ชัดเจน
เพราะที่ผ่านมายังไม่มีหน่วยงานไหน

กับการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบนภูทับเบิก
รวมถึงอยากให้ขยายเวลาการลื้อถอน
โดยให้ผ่านช่วงฤดูการท่องเที่ยว

และจะได้มีเวลาเพียงพอในการหาที่ทำกินใหม่
ความจริงผมก็อยากให้ยื่นเวลา
เหมือนที่ผ่านฤดูการไปก่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าก็ทำให้การท่องเที่ยว

นักท่องเที่ยวโทรมาสอบถามว่าของเราโดนไหม
ของเราเป็นยังไง แล้วเขา อืม
พอเขาถามปุ๊บแล้วเขาดูข่าวด้วยอย่างนี้

ผมก็รู้สึกว่าเราไม่รู้จะทำยังไงครับ
คือบางครั้งเราไปโกหกนักท่องเที่ยวหรือว่าคนอื่นไม่ได้ครับ
เพราะว่าเราไปโกหกเขาแล้วเดี๋ยวเขามาแล้ว
มันอาจจะมีคดีอะไร
เขาก็อาจจะทำลายทรัพย์สินเขาด้วยอะไรอย่างนี้

นับจากนี้เจ้าของรีสอร์ททั้งสิบเก้าแห่ง
มีเวลาอีก ยี่สิบหก วันให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งประกาศ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมที่จะเข้ามารื้อถอนเอง
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน